มันมีหลายมวลรวมที่เกิดขึ้นโดย

มวลรวมรายการก่อน คือรายการนี้น่าจะเป็น
รายการสดเราถ่ายทำกันมา

แล้วพอเป็นรายการสดมีกล้องเกือบ

ถ้าใครได้ดูในอินสตาแกรมผมก็จะเห็นว่านั่นคือ

บางคนอาจจะไม่ได้มาด้วยเพราะว่านักการถ่ายรูป
มันคือท้ายแล้วบางคนอาจจะไม่ได้ร่วมเฟรม

ตั้งแต่เช้าเราถ่ายทำกันจริงๆตอน
สองทุ่ม ทีมงานทุกคนมาตั้งแต่เช้า

หลังเราเพื่อให้งานออกมาดีที่สุดครับ
นี้ต้องขอขอชื่นชมทีมงานครับ
คือถ้าไม่มีพวกคุณรายการนี้ไม่ได้เกิดขึ้น

อย่างดีที่สุดณขณะหนึ่งที่ผมใช้คำว่า
ขณะหนึ่งคือเพราะมันเป็นรายการสดครับ

เพราะเราไม่สามารถมามีเทคสองได้

หรือว่าทำอะไรที่

มันเป็นรายการสดเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมคือ

สำหรับทีมฟุตบอลครับที่ต้องจ่ายบอลไปด้านหน้า

ให้มัน smooth มากที่สุดนั่นคือสิ่งที่
เราทั้งหมดได้ทำกัน อ่า นี่คือ

ผมเมื่อวานนี่คือเป็นห่วงทุกคน

ทั้งของพี่เจเจตรินทั้งของ
น้องเจ้าขุนของแบงค์ต้องบอกว่า

เนาะไอ้แบงค์ก็เป็นน้องผมคือเรารู้จักกันอยู่แล้ว

คือรู้จักกันอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นนะ

ในอะไรก็แล้วแต่นะณมวลแค่
แค่ของผมแล้วกันผมจะพูดแค่ของผมนะไม่
ไม่ขอพาดพิงคนอื่นเนาะที่น้อง

ผมก็ต้องพูดจริงๆว่าสิ่งที่น้องทำอะ

คือคุณไม่สามารถแย่งไมค์จากใคร
ก็แล้วแต่แบบนั้นได้ ไม่ถูกต้อง
แต่ผิดไม่ผิดมันต้องดูที่เจตนาครับ

คือน้องแค่รู้สึกว่าเหมือนมันจบแล้ว

คือน้องสิ่งที่น้องทำต่อครับที่ผมอยากให้ดู
คือน้องเอาไมค์ของผมไปขอบคุณ
แฟนคลับของ

คือเจตนาดีแต่การกระทำ
ผมก็กล้าพูดว่าไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นครับผมว่าน้องได้เรียนรู้แล้ว
คือผมไม่จำเป็นต้องไปพูดต่อหรือว่าแบบเอ้ยมันไม่ถูกเว้ย
คือผมว่าน้องเป็นคนที่สามารถรับรู้ได้ตัวเอง
แต่ว่าด้วยการแสดงออกของน้องน้องเป็นคนที่คิดเลยทำเลย
เราจะเห็นได้ใน ทุกอิริยาบถอย่างเวลาจะพูดเออฉันก็จะพูด
คือมันไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะ แต่ว่าสุดท้ายประสบการณ์มันจะสอนน้องเองว่า
อะไรดีอะไรไม่ดีมันต้องเรียนรู้ตัวเองครับ
คือมันเหมือนว่าเรื่องพวกนี้คือมันต้องเจอกับตัวเองอะคือ
ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ แล้วน้องจะค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อย
ปีนี้ผมอายุสามสิบสี่แล้วน้องเพิ่งอายุสิบหกเอง
เพราะฉะนั้นน้องยังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องเรียนรู้ว่า
จะต้องจะต้องทำอย่างไรบ้างนะการอยู่ตรงนี้
คือเรารู้จักน้องต้องเอาอย่างนี้ก่อนเราพูดตรง

น้องเจ้านายน้องเจ้าขุนน้องเจ้าสมุทรคือน่ารักโหน่ารักทุกคนเลย
เวลาที่มาถ่ายรายการกันเขาก็จะมากันทั้งครอบครัว
แต่น้องเจ้าขุนเพิ่งก้าวขามาขาเดียวในวงการเอง
เขายังไม่ได้แบบว่าโหเล่นละครมาหลายเรื่อง
มีซิงเกิลมาแล้วหลายเพลงหรืออะไรที่ทำให้เขามีประสบการณ์ที่อยู่ในการ ถูกสัมภาษณ์
ในการที่มีไมค์หรือจะต้องพูดยังไงหรืออะไร

เพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นสิ่งที่น้องจะต้องเรียนรู้
แล้วผมว่าเรื่องนี้ครับจริงน้องรู้แล้ว
และผมว่าครอบครัวของน้องคือพี่เจและพี่ปิ่นก็รู้แล้ว
คือไม่มีใครอยากทำอะไรไม่ดีออกมาให้ประชาชนมานั่งว่าหรอกนะครับ
คือผมก็ไม่ได้ปกป้องน้องคือถ้าให้ผมได้พูดกับน้องจริงผมว่าโอเค
คุณรู้อยู่แล้วไม่ถูกต้องไม่ต้องพูดกันเยอะด้วย
แต่เพียงแต่ว่าเจตนาน้องไม่ได้เจตนาไม่ดีเท่านั้นเอง

คือเขาก็ขอโทษบนเวทีแล้วนะผมนั่งดูย้อนอยู่หลายครั้งมาก
คือผมนั่งกลับบ้านไปแล้วแบบเฮ้ย คุณพลอยภรรยาบอกว่าการดราม่าเต็มไปหมดเลย
ว่าน้องเต็มเลยแล้วว่าอะไรวะ อ๋ออ๋อที่แย่งไมค์
โอเคคือผมก็เอาจริงผมก็แก้สถานการณ์ไปแล้ว
โดยการที่นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าผมปล่อยคือตอนนั้นคือเหมือนว่า
ถ้าปล่อยนิ่ง ยังไงคุณจะดูแย่มาก
ผมก็ต้องเล่นให้มันเป็นมวลตลกไปว่า

ไม่ได้มีเจตนาจะจิกจะกัดหรืออะไรกับน้องเลย

คือผมไม่ได้เอาไมค์กลับมาแล้วแบบน้องบอก

ฟึบ ไปแล้วอะคือแบบ
ยอมรับว่าเวอจริงครับแต่ว่าตอนนั้นก็คือต้องประมวลผล

เราจะทำยังไงต่อให้มันให้มวลทั้งหมด
มันสามารถดำเนินต่อไปได้อย่าง smooth ที่สุด

การประกาศผลการพูดขอบคุณสปอนเซอร์

แล้วเอาใหม่ได้ มันมันอยู่ที่ผมเท่านั้น อืม
ครับ ครับ คุณปัญญาด้วยมัน แบบไม่ดูแรงไปหน่อยเหรอสำหรับ

แม้แต่คุณปัญญายังไม่เคยทำอย่างนี้กับผมเลย
คือถ้าถ้ามันเป็นคำพูดที่พิมพ์อะ มัน

คุณจะรู้ว่านี่คือการพูดเพื่ออะไร

เพราะว่าหลังจากยังไม่ได้คุยกับใครเลยครับ
คุยเลย คนจะตีความว่าด้วยความที่พี่เจ
เป็นคนจัด เขาก็เลยมองว่าลูกจะทำอะไรก็ได้บนเวที ครับ ผมว่า
เจไม่ได้คิดอย่างนั้นครับสำหรับผมอันนี้ผมไม่ได้ปกป้องพี่เจในฐานะโปรโมเตอร์นะ
หรือว่าเป็นพี่ชายผมอะไรก็แล้วแต่คือผมต้องบอกก่อนว่า
เรื่องรายละเอียดเนี่ยผมขอไม่ลงลึกเป็นเรื่องของผู้ใหญ่คุยกันแหละเพียงแต่ว่า มันไม่ใช่ว่าใครจะทำอะไรก็ได้ในรายการไหน
ว่าอันนี้ในฐานะโปรโมเตอร์อันนี้ในฐานะพ่อ คือผมว่าสุดท้ายมันคือเรื่องของของพวกเราเองแหละ
ว่ามันอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจเราแต่ผมว่าพี่เจเขาเขารู้อยู่แล้วครับว่ามันไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก

และถ้าจำได้คือจะมีรางวัลหนึ่งที่ผมต้องมอบให้กับคุณหลุยพงษ์พันธ์และพี่เจสัญญัง พี่เจสัญญังอะไม่ได้มารับ
พี่เจเขาก็พูดในฐานะเฮ้ยอันนี้ในฐานะพ่อนะคุณมานี่ลูก คือมันเป็นมวลน่ารักอย่างนั้นมากกว่า แต่คือมันคงอยู่ที่การตีความของเรามั้ง
อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบผมขอไม่พูดแทนใครแล้วกันนะครับ ผมพูดในฐานะพิธีกรแล้วก็ตัวแทนของรายการ Ten Fight Ten แล้วกันว่า
เราทำงานกันหนักมากครับ แล้วก็เสียงชื่นชม ไม่ควรอยู่ที่ผมคนเดียว ควรจะอยู่ที่ทีมงานทุกคน
ส่วนคำติครับ ผมก็ไม่รับคนเดียว ผมกับทีมงาน จะรับด้วยกัน จะรับด้วยกันเพื่อทำให้มันดีขึ้น เราจะได้รู้ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นว่า มันควรจะทำอะไรยังไงบ้าง
เพราะตอนนี้คนดูรายการนี้ไม่ใช่แค่คนดูมวย เป็นบางคนที่ไม่เคยดูมวยมาก่อน เหมือนผู้หญิงดูบอลนะครับ ดูแค่นักบอลหล่อไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยล้ำหน้าคืออะไรวะ
อะไรอย่างเงี้ยเป่านกหวีดทำไมวะมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเพราะนี่ต้องบอกว่ามันคือสิ่งที่ใหม่มาก
สำหรับพวกเราสำหรับผมเช่นกัน ผมกับทีมงานทุกคนก็พยายามทำให้มันออกมาดีที่สุด ณขณะหนึ่งที่ผมมีแรงมีสมองมีกำลังมีสติจะทำได้
และและผมไม่เสียใจเลยณข้อผิดพลาดอะไรที่มันเกิดขึ้นก็แล้วแต่เพราะมันคือรายการสดณขณะนั้น
ครับ ครับ อย่างการลง รูปคู่กับแฟนคนก็เลยมองว่าเราเศร้า

คุณไม่ต้องยิ้มครับพี่ตีครับผมรักภรรยาครับผม

คือจริงแล้วเป็นกำลังใจที่ดีครับก็
ผมว่าคล้ายกับพี่แมททิวที่ได้พูดในรายการนะ
คือเขาไม่โอเคหรอกเอาจริงไม่มีใครโอเคที่สามีต้องกลับบ้านดึก และดึกมาก
แล้วคือผมก็เป็น คือไม่อยากบอกว่าเป็นโรคจิตคือผมก็ผมก็รักงานผมอะ
มันคือสิ่งที่แสดงตัวตนของผมในสิ่งที่ผมทำอยู่
ผมกลับบ้านผมก็ยังนั่งเช็คยังนั่งดูย้อนยังทำวิธี low tech low tech ของผม
ก็คือดูว่าอ๋ออะไรพลาด มีอะไรที่ควรจะปรับปรุง คือผมก็ทำอย่างเงี้ย ตลอด
อย่างรายการเลิกสี่ทุ่มใช่ไหมฮะกลับถึงบ้านก็ห้าทุ่มโอ้อาบน้ำล้างหน้านู่นนี่เสร็จมันเมื่อคืน
ผมก็นอนจะนอนตีสองพอเห็นข่าวว่ามี Twitter มี Facebook มีนุชเอาแล้ว
พอดูกะว่าอืมครึ่งชั่วโมงได้นอนลากเลยครับ
กลายเป็นแบบโอ้โหตีสี่กว่าจะได้นอนก็คือเห็นใจทุกคน
เห็นใจทุกคนจริงๆครับผมไม่ระบุเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วกัน
ทั้งทีมงานที่ ตั้งใจทำงานนะครับ นักมวยทุกคน โปรโมเตอร์ผู้จัดเอง
แล้วก็โปรดิวเซอร์รวมไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นมวลดีหรือมวลไม่ดีนะครับเราจะรับเอาไว้ทั้งหมด
แล้วก็มันเป็นการติเพื่อก่อครับผมเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นนะ
สำหรับสิ่งที่มันไม่ดีจริงที่เป็นดราม่านะเมื่อคืน
ผมว่าเราทุกคนได้เรียนรู้นะครับหมายถึงทุกๆคนจริงๆ
ว่าจะเป็นน้องเจ้าขุนเองหรือว่า พี่เจแม่ปิ่นหรือน้องๆทุกคน
ผมเองก็เถอะทีมงานทุกคนนักมวยทุกคนก็เถอะ
ผมว่าเราได้เรียนรู้ว่าเราควรจะทำอะไรและมีสิ่งอะไรที่ผิดพลาดบ้าง
เพื่อก่อเกิดในสิ่งที่ดีในอนาคตครับ ครับ ครับ
ครับ อันนี้ผมเห็นใน Twitter ผมต้องผมต้องบอก
อย่างที่เมื่อกี้มันน่าจะเป็นกรณีเดียวกันกับที่เมื่อกี้ถามผมว่า
เป็นการพูดที่แรงไปไหมว่าพี่ตาปัญญายังไม่เคยทำแบบนี้กับผมเลย
พอมันเป็นคำเขียนหรือตัวพิมพ์
มันแปลได้หลายอย่างตามอิริยาบถของเราผู้อ่านเลยอะเฮ้ยเฮ้ยแรงปะวะ
หรืออะไรแต่มันต้องเห็นมวลทั้งหมด
พี่ตาปัญญายังไม่เคยทำแบบนี้กับผมเลย
ถ้าคุณได้เห็นน้ำเสียงสีหน้าอากับกิริยาคุณจะรู้ว่านี่คือการพูดเล่น
ไม่เห็นนะตอนนั้นจริงๆเพราะผมทำหน้าที่พิธีกรอยู่
ผมเห็นจากการ crop ใน Twitter
ว่ามันเกิดสิ่งนั้นขึ้นจริง ๆ แต่ผมไม่รู้ว่า
แล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่า
พูดเองเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องดีกว่าครับครับก็คุยกันเป็นปกติอยู่แล้วครับ เพราะว่า อย่างนี้หลัง จากนี้ไปพี่การจะ การจะคุยกับพี่เจไหมครับหรือว่ายังไง
คือต่อให้ไม่ได้ทำรายการนี้ร่วมกันตั้งแต่แรก
เขาเป็นคนชอบรถเขาเป็นคนชอบนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็
กันว่าเอ๊ะอะไรยังไงกันดี แล้วพอมาได้ทำรายการนี้

ก็คือคุยกันไม่ได้มีอะไรบาดหมางแคลงใจ

เออยังยังครับแล้วผมว่าจริงก็

หมายถึงว่าคือมันไม่ได้มีประเด็นที่มันเกิดอะไรกับผมอะนะครับ
ซึ่งผมว่าคือเราก็เห็นดราม่าทั้งหมดแล้ว

ผมว่ามันเกิดเกิดจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นณขณะนั้น
และผมว่าเดี๋ยวก็คงจะมีการออกมาพูดคุยกันเอง

เพราะผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนมีความเครียดแน่นอน
ผมเชื่อว่านะสิ่งที่เกิดขึ้นมันก่อให้เกิดความเครียดกับหลาย ๆ ฝ่ายที่ถูกระบุอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ว่าเราทำได้ดีที่สุดณขณะนั้นแล้วจริงๆเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้
แต่ผมไม่ได้ถือว่ามันเป็นข้อผิดพลาดอะไรนะ
เพราะมันคือรายการสดผมทำได้ดีที่สุดแล้วและทีมงานของผมได้ทำได้ดีที่สุดแล้ว
เท่าที่เขาจะทำได้ณขณะนั้นจริงๆครับ
สำหรับผมมันคือหน้าที่พิธีกรมันมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วครับ
แล้วผมเชื่อว่าต่อให้เป็นพิธีกรคนอื่น
อันนี้อ่านทวิตเตอร์เหมือนกันโอ้ถ้าเป็นคนนู้นคนนี้นะ
โหจะต้องไม่อย่างงู้นอย่างนี้แน่เลยผมเชื่อว่าจริงๆแล้ว
พอเป็นรายการสดณขณะนั้นน่ะมันจะ autopilot เอง
เราอยากจะไปลงจอดตรงไหนแต่แต่ละคนจะมีวิธีการ กระทำที่แตกต่างกัน
สมมุติเราจากจะวิ่งจากตรงนี้ไปหน้าประตูผมอาจจะวิ่งก็ได้
ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะตีรังกาอีกคนนึงอาจจะวิ่งอ้อม
อีกคนอาจจะนั่งมอเตอร์ไซค์คือแปลว่าเราจะมีวิธีการที่แตกต่างกัน
แต่ณจุดหมายปลายทางคือมันคือต้องแก้แก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ออกมาดีที่สุด
คนอื่นอาจจะไม่ทำแบบผมครับอาจจะดีกว่าผมก็ได้
เพื่อก่อให้เกิดมวลที่ดีกว่านี้ผมทำได้เท่านั้นจริงๆนะครับ
ณตอนนั้น เป็นห่วงมากเป็นห่วงมากเมื่อคืนผมกับภรรยาก็
โหขุนจะเป็นยังไงบ้างวะคือเอาจริงกลายเป็นว่าผมอะ ระวังไปเลยอะ
คือผมอยากจะลงรูปกับน้องว่าเอาจริงนะคืออยากจะลงว่าไม่ต้องคิดมากนะ
ผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นอะไรนะออนไลน์อีกว่าแบบเอออะไรอย่างนี้
เขาก็คุยกับแบงค์แบงค์ก็ message มาว่าเฮ้ยโอ้พี่ผมเต็มที่แล้วเดี๋ยววันหลังเจอกัน
บอกอะเจอกันน้องอะเสร็จแล้วนะอะไรเงี้ย ผมก็กลัวว่ามันจะเป็นการ take side
แล้วพอจะมาลงรูปกับ แบงค์ แล้วต้องลงรูปกับเจ้าขุน อะเดี๋ยวเมียคิดมากอีกเพิ่งลงรูปเมีย
อะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยคือคือกลายเป็นว่า เออเออสรุปเมียลงเองสุดพลอยสุดใช่สรุป สรุปเมียลงเอง
เอาว่าไม่ลงเลยดีกว่า เออแต่ผมว่าคือสุดท้ายมัน เอ่อไม่มีใครหมางใจกับใครครับ
แบงค์กับเจ้าคุณไม่ได้โกรธกัน ทุกคนรักกันดีครับ แต่ว่าน้ำมนต์ที่เกิดขึ้นก็ ทุกคนรักกันดี
ผมผมขออนุญาตไม่พูดแทนใคร ผมขอพูดในในมุมของผมเองกับทีมงานเวิร์กพอยต์แล้วกันครับ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ